เอาไปต่อที่เรื่องของคุณป้ามหาภัยนะครับ
หลายคน เจอแล้วก็โพสต์ในโซเชียลไปแล้ว ค่ะ
ที่แบบหลอกว่าโดนกระเป๋าโดนกรีดโดนขโมยของโทรศัพท์ไม่มี

ใครรู้ทันใครจับได้ก็จะไปด่าเขา
สุดท้ายโดนจับนะข้อหาหมินซึ่งหน้า

เป็นเรื่องราวที่มันโด่งดังโลกโซเชียลมีคนไปเจอคุณ
ป้าคนนี้อ้างว่าโดนกรีดกระเป๋า

ชื่อว่านางสาวยุภาพรอายุห้าสิบสามปี
แต่ฉายาคือคุณป้ามหาภัย
โดนข้อหาหมินซึ่งหน้า

ไปแจ้งความว่าถูกคุณป้าด่าแบบเสียหายมากเลย
อับอายคนที่เขาผ่านมาเห็นนะฮะ

ทำไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย

มันคือความสุขที่ทำในทุกเช้า

จนไปเจอคนไปขอความช่วยเหลือจากคน

วันก็จะออกไปหาเงินก็มีเป้าหมายว่า

มีตั้งเป้านะวันนี้ฉันต้องทำยอดเท่าไหร่

ตำรวจเขาก็นำคุณป้าเนี่ยนะฮะไปรับโทษ
เปรียบเทียบปรับที่ศาลแขวงพระนครเหนือ

ถ้าเทียบกับเรื่องราวที่มันความไม่เท่า
เท่าเทียมกันของคนในสังคมแล้วเนี่ย

มีภารกิจอีกมากมายที่ป้าต้องทำ

เออเอาไปฟังเสียงคุณป้าหน่อย หลายอย่างนะคะไม่กล้าพูดมากค่ะเดี๋ยวก็ประเคนคดีให้คุณพี่อีกแล้วนะคะ คุณป้ามันมีคนเข้าใจผิดเราเยอะเราอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหม เอ่อตอนนี้อยากจะบอกอยู่เหมือนกัน
ขออนุญาตก่อนนะคะ ขึ้นศาลก่อน สั้นๆไม่ได้ค่ะไม่ได้ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปละเมิด

ภายใต้ความคิดนี้นะคะ

ผู้จัดฉาดฉานมาก บางเรื่องก็น่าสนใจ ค่ะ
จับใจความได้คุณป้าเขาพูดมา

บอกว่าการเงินเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน

จะทำยังไงให้คนแบบมีเงินน่ะ

ไม่มีการกระจายรายได้ให้กับคนรากย่า
อย่าให้ป้าพูดไปมากกว่านี้มันจะยาว

อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับข้อมูลที่คุณป้าโดนแจ้ง

เรื่องของดูหมินซึ่งหน้าเพราะว่าไปด่าคนอื่น

นะเพราะว่าก็คนเขาก็ให้โดยเสน่หาไป

แต่เป็นข้อหาที่ป้าไปด่าชาวบ้านเขา
ก็โดนข้อหาดูหมินซึ่งหน้าไปนะฮะ

ไต่สวนคุณป้าตามคำให้การแล้วเห็นว่า

พันบาทแต่เนื่องจากคุณป้าไม่มีเงินชำระค่าปรับ
และไม่สามารถติดต่อยาดของคุณป้าได้เลยนะฮะ

คุมตัวไปกักขังแทนค่าปรับที่

มาต่อกันที่เรื่องของอีกหนึ่งป้า

นะคะเพราะว่าคุณป้านั่งรถเมย์ไป

ที่ข้างล่างและดูท่าทีว่าเหมือนจะ
ขึ้นมาบนรถด้วยนะคะเพราะมีการคว่างปลา
สิ่งของขึ้นมาค่ะคุณป้าตกใจนะคะ

คุณป้าก็ตกใจแล้วก็แสดง

จนเด็กเหล่านั้นที่กำลังจะตีกัน

กระเจิงกันไปเลยนะคะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกันนะคะ

ทำอะไรปลา
พวกสารดานสันดานสารเลว

อืม เป็นไงล่ะเป็นไง ตอนแรกเสียงนิ่มๆนี่มันอะไรอะป้าแบบเริ่มสงสัย
มันมีมีดมีด มีดอยู่ที่เอวสักพักหนึ่งโอ้โหคุณป้าตะโกนมาหมดเลย
ไม่อยากอยู่แล้ว แต่สรุปสุดท้ายเสียงที่คุณป้าบ่นคุณป้าด่าเนี่ย
ได้ผลนะเพราะว่าเด็กที่เขาจะตีอยู่ข้างล่างเลยแล้วเหมือนจะขึ้นมาบนรถเมย์
หายไปหมดเลยค่ะ คือหายออกจากบริเวณนั้นด้วยนะไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะครับ
คือคนที่เขาเอาคลิปคลิปนี้มาลงใน เฟซบุ๊ก เขามีข้อความเขียนไว้แบบนี้นะ
ขอบคุณป้าเลยนะเขาใช้คำนี้เลยขอบคุณป้าที่ช่วยทุกคนบนรถเมย์
คือเพราะการตะโกนของคุณป้ามันทำให้วัยรุ่นกลุ่มนั้น กระเจิงไปกระเจิง
กระเจิดกระเจิงกันหมด ตกใจหนีไปเลยนะคะ
คือ จุดเปลี่ยนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะจะได้ยินจุดเปลี่ยน

ไปชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นชื่นชมคุณป้า นี่ไง
ช่วยกันด่าวัยรุ่นด่าเลยทำไมทำแบบนี้

สงสารคุณป้าถ้าคุณป้ามีโรคประจำตัวล่ะ

สิ่งที่คุณป้าร้องออกมาแบบนี้ใช่ค่ะอาจจะหัวใจวายได้เนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่รัฐทำไมปล่อยให้คนที่ใช้รถเมล์บนท้องถนนเนี่ยเอาชีวิตมาเสี่ยงกับคนที่ตีกันแบบนี้
ทำไมไม่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหมายถึงว่าคนที่คอมเมนต์นะ
ป้าเล่นใหญ่มากเลยรักป้ามากเลย
คนก็บอกสงสารป้าป้าตกใจเนาะ เออนะ เออใช่

คือไม่อยากคิดว่าถ้าเกิดเด็กกลุ่มนั้นไม่มีปืน

จะเกิดอะไร ขึ้นกับ ผู้โดยสารที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ น่ากลัวมาก นะครับ